ปรากฏว่าตัวสามีเพิ่งไปกินเหล้ามาด้วย
แล้วเกิดอารมณ์ร้อนหึงเมียแบบนี้

กระจกมันบาดขาเลือดอาบเลย

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปพยายามเกลี้ยกล่อม
เพื่อจะนำตัวไปรักษานะครับ
โอ้โหนี่จริงตัวเองก็บาดเจ็บอยู่นะคุณ

แต่ว่าไม่ยอมออกมาจากห้องน้ำเพราะขัง
อยากให้นำตัวออกมาเพื่อส่งรักษานะครับ

กระจกบานใหญ่อะไรแบบนี้มัน อันตรายมากนะคุณนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อกระจกมันตกลงมาบาดเส้นเลือดใหญ่
คือถ้าเกิดว่ามันเป็นกระจกนิรภัยมันก็แตกมาเป็นเม็ดข้าวโพด

ดูสิถ้ามันบาดเส้นเลือดใหญ่มันถึงตายได้นะ
ไม่กี่นาทีก็เสียชีวิตแล้วเนี่ยโอ้โหเลือดอาบเต็มพื้นห้องเลยนะครับ
คนที่บาดเจ็บคือนายมัตตาอาแมหรือว่าบังมะอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งขังตัวเองอยู่นะครับไม่ยอมออกมา
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพาไปโรงพยาบาล

แล้วก็ทำร้ายตัวเองโดยการเตะประตูกระจกหน้าบ้าน
จนแตกละเอียดเลยเศษกระจกนี้บาดขา

บังมะก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในห้อง

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้ยุทธวิธี

ถีบประตูห้องนอนเข้าไปเพื่อจะควบคุมตัว
จังหวะนี้เต็มถีบนี่ฮะถีบสองครั้ง
แล้วก็ค่อยเข้าไปเพื่อจะควบคุมตัวนะครับ
ที่พื้นห้องภายในห้องนอนนี้เต็มไปด้วยเลือดของบังมะ
ไหลออกมาจากบาดแผลที่ขานะครับ

นำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับป้าของภรรยา
ป้าของเมียบังมะก็คือป้าสุธิสา
ป้าก็เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

ทำอะไรใครไม่ได้ก็เลยทำร้ายตัวเอง
เตะกระจกบานประตูจนแตก
ก็เลยต้องโทรเรียกตำรวจมาช่วยจัดการ
พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็พาไปรักษาหน่อยดูสิเลือดอาบขาเลยนะฮะ
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน

ประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านปิดล็อกด้วยกุญแจนะฮะ

ส่วนร่องรอยความเสียหายเราส่องเข้าไปดูนะครับ
ก็ร่องรอยของประตูกระจกที่มันแตกเกลื่อน

ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดนะครับ
ทีนี้เราไปสอบถามชาวบ้านในระแวกนั้น
ก็คือคุณป้านงอายุ หกสิบห้า ปี

จะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่า
แรกก็อยู่กันดีนะไม่ค่อยจะมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน

เอาฟังเสียงป้านงนะฮะ

ไอ้เมียไอ้เมียน่ะบอกไม่รักผัว

ผัวน่ะมันก็เขาคนขี้หึงไอ้
บังโดนตลอดโดนไอ้สาวนี่ฟันตลอด
มือเที่ยวก่อนนะก็มือห้อยไปตลอด
เออเนี่ยคุณป้าบอกว่าบังมะเนี่ยก็ขี้หึง
ส่วนเมียของบังมะก็เคยทำร้ายบังมะอะไรแบบนี้นะ
นะครับคุณป้าบอกว่าชาวบ้านแถวนี้

ก็ยังไม่ได้ตั้งข้อหานายมัตตาอาแมหรือว่าบังมะ
เนื่องจากเป็นการทะเลาะกันเองของสามีภรรยา

เมื่อหายจากอาการบาดเจ็บก็คงให้กลับบ้าน
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันไม่มีใครมาแจ้งความ
จากแจ้งความว่าเหมือนทำร้ายทรัพย์สินในบ้าน

อันนี้ก็มีการทำร้ายร่างกายกันเรื่องผัวเมียใช่ไหม